เรื่องเครียดๆเยอะสำหรับ วันนี้ อืม ถึงกับน่ากลัว เหตุการณ์เมื่อสักครู่ถอน หายใจ
ไม่ใช่แค่คนนะคะที่ต้องการการกล่อมเกลา
เจ้าสัตว์ก็เช่นเดียวกันเหมือนเจ้าช้างตัวนี้ค่ะเขาก็ต้องการการกล่อมเหมือนกันจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง ฝนแห้งหาดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลัง
ใหม่ค่ะ ก็อัพคลิปขณะกำลังร้องเพลงกล่อมลูกช้างนี่แหละ ช้างเองนะคะก็ตอบรับเสียงเพลงกล่อมด้วยการกระดิกหูค่ะ เอางวงแตะตัวผู้ร้องด้วยท่าทางอารมณ์ดี กลายเป็นภาพแห่งความประทับใจที่ถูกแชร์บนโลกโซเชียลจำนวนมากนะคะ ศูนย์บริบาลช้างแห่งนี้เป็นศูนย์ที่รับบริบาลช้างตั้งแต่วัยแรกเกิดไปจนถึงช้างแก่ที่มีอายุมาก ซึ่งช้างเหล่านี้ล้วนเป็นช้างที่ถูกทารุณกรรมแล้วก็ถูกทอดทิ้ง
ใจเนาะนะคะ มีรอยยิ้มในช่วงท้ายนะ หลังจากข่าวหนักๆหลายเรื่องนะคะ ถูก